สำหรับการเข้ากรมรับใช้ชาติของพลทหารคนบันเทิง

ระหว่างการ ฝึกและใช้ชีวิตประจำวันในค่ายทหารค่ะใครอะ
หนึ่งในนั้นก็มีภาพพลฐานสุดหล่อคนบันเทิงรวมอยู่ด้วย

กวินดูวานแล้วก็ชาโนแพมเบอร์เกอร์

หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกมา๑สัปดาห์
วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันที่มีความสุขมาก
ของน้องน้องทหารใหม่ผลัดหนึ่งทับห้าเก้า
ห่วงเช้าแหมเขาใช้คำว่าห่วงเช้า
ช่วยกันทำความสะอาดที่พักและกักงานธุรการอื่นนะ
ส่วนตอนบ่ายให้น้องได้พักผ่อนเต็มที่
เพื่อเตรียมการฝึกในสัปดาห์ต่อไป
งานนี้น้องทุกนายสามารถปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนได้
และปรับสภาพร่างกายให้ได้เป็นการฝึกขั้นต่อไปได้เรียบร้อยแล้วล่ะ

มีทั้งช่วงเวลาผ่อนคลายอิริยบทของชินชินวุฒิ
มีการภาพอะไรนะชินไปล้างจานก็มี
แล้วก็ช่วยชาโนตากผ้าพร้อมกับเพื่อนทหารใหม่ด้วยนะคะ
รวมไปถึงกวินดูวานนะคะก็ช่วยกันเก็บจานชามอาหาร
แล้วก็แน่นอนแหละเขาเคยเป็นนักร้องเก่า
ขึ้นเวทีร้องเพลงให้ความ กับเพื่อนซะหน่อย เพื่อนเฮ
เท่าที่สังเกตนะคุณผู้ชมจากสีหน้าสีตาของสามฐานเสือเนี่ย
เอาล่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วปรับตัวได้แล้ว
สาวหรือว่าแฟนคลับที่เป็นห่วงเป็นใยอยู่นะครับ
ต้องห่วงเขาโอเคแล้วนะจ๊ะ
ดีออกดูมีระเบียบวินัยน่ารัก
นี้บอกแล้วช่วงนี้ทหารมาแรง

ก็ยังไม่พ้นทรงจุงกิความอินยังอยู่

จ้ะไปกันต่อนี้เรื่องนี้เลยรีบไปเลย